มีคุณลุงวัยหกสิบสี่ปีชาวจังหวัดบุรีรำนะคะ
ชอบแต่งกายด้วยชุดคาวบอยแล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นจิตอาสา
คอยทำงานเพื่อสังคม โดยคุณลุงนั้นสะสมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์
พระบรมสาธิสลักษณ์และเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า
มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ นายณัฐชัยสามิตรหรือว่าลุงแขก
อายุหกสิบสี่ปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำลาออกจากข้าราชการครู
และทหารพรานมาเป็นสื่ออิสระรวมทั้งเป็นจิตอาสา
คอยช่วยเหลือสังคมค่ะ โดยคุณลุงสะสมพระบรมฉายาลักษณ์
พระบรมสาธิสลักษณ์และเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มานานกว่า สี่สิบ ปี ตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย เหรียญ
โดยเก็บสะสมไว้ที่บ้านแล้วก็มีบางส่วนพกติดตัวทุกวัน
วันละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญ เพราะเชื่อและศรัทธาในพระบารมีของพระองค์
ปกป้องคุ้มครองประสบกรณิกรให้ปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข
และยังได้สะสมทั้งภาพและเหรียญพระบรมรูป
ในราชวงศ์จักรีเกือบทุกพระองค์ โดยลุงแขกตั้งใจว่าจะเก็บไว้
เพื่อให้เป็นสมบัติของลูกหลานต่อไป ลุงแขกบอกว่าที่ผ่านมามีหลายคน
คิดว่าเพี้ยนเพราะแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่น แต่ไม่โกรธ เพราะคิดว่าการที่คน
เราจะทำความดีไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกแต่อยู่ที่การกระทำหรือจิต
ใต้สำนึกมากกว่า ยืนยันว่าจะทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคม
อย่างเต็มความสามารถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หลวงราชการที่เก้าค่ะ